คล้ายๆว่ามีการส่งไปในผู้ที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งในต่างประเทศ
ว่าเป็นคำแนะนำของคณะกรรมการเลือกตั้งส่งไปพร้อมกับ ใบแนะนำตัวของผู้สมัครพรรคพลังประชา
เป็นสองเรื่องที่ได้นำโพสต์แล้วก็ ขยายเผยแพร่ไปให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับ ใน
ตอนแรกเนี่ยผู้สมัครไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะมา ดำเนิน
วันนี้ก็เลยได้มาขอความ ร่วมมือนะครับจากทางภาครัฐ

แล้วก็ดำเนินการตาม แนวทาง
ปฏิบัตินะครับของเจ้าหน้าที่ในเรื่องนี้ให้ให้เด็ดขาดครับ
ก็ มีการแชร์แล้วก็โพสต์ไปว่า
กกตไม่เป็นกลางส่งเอกสารมาพร้อมผู้สมัคร
ของพรรคพลังประชารัฐอย่างนี้เป็นต้น
ก็ทำให้เกิดความเสียหาย ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้เสียหายเฉพาะผู้สมัคร
นะครับ ก็ส่งผลกระทบถึงพรรคพลังประชารัฐด้วย
เรื่องสุดท้ายที่มีความสำคัญมากก็คือสร้างความเสียหาย
นะครับแล้วก็สร้างความ ไม่เป็นธรรมให้กับทางหน่วยงานกลาง

ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
คณะกรรมการก็ควรจะต้อง ปฏิบัติตัวเป็นกลางอยู่แล้วนะครับ
ก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดและความเสียหายให้กับองค์กรภาครัฐได้ด้วยครับ ตอนนี้คาดว่าเป็นกลุ่มไหน